อย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบทานทุเรียนคืออะไรคะ?

ไปผิดต้นผิดอะไรนี่ขนุน
ไม่ผิดพี่จริงนี่คือทุเรียน

นี่พาไปที่สวนทุเรียนบ้านท่วมแรง

ลินลับแลหลงลับแลใช่ไหม

เราไปคุยกับคุณเสรีสุขสายุสี่สิบเก้าปีนะคะ

หลากหลายสายพันธุ์และตรงนี้พื้นที่กว่าห้าสิบไร่
ปลูกทุเรียนหลายสายพันธุ์รวมเจ็ดร้อยกว่าต้น

ทุเรียนพื้นบ้าน หมอนทองชะนีก้านยาวพวงมณีหลงลินลับแล

นี่ค่ะทีนี้เขาก็คิดนะคะว่าเอ๊ะทำยังไงหนอ
จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของทุเรียน
แปลกและแตกต่างก็เลยมีการต่อยอดทำทุเรียนไร้หนาม

บางคนนี่ยิ่งสาวนี่ไม่กล้าจับทุเรียนเลยนะ
เออมันตำมือไง มันตำมือมันเจ็บนะคะ
นี่แหละค่ะสบายใจไปขั้นหนึ่งแล้ว

เจ้าของสวนก็คือคุณเสรีบอกว่าการทำทุเรียนไร้น้ำ
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณโรสริน
มีการทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว

แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันได้ไม่คุ้มเสียไง
ทำไปไม่ได้ไง เนี่ยไม่คุ้มค่า เออมันลื่นมือเลยเนาะ
เลิกทำไปก่อนจนกระทั่งมาถึงยุคนี้แหละตลาดผู้บริโภคเนี่ยต้องการความแปลกใหม่ไง เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อให้แข่งขันกับทุเรียนเจ้าอื่นๆสายพันธุ์อื่นๆได้ก็เลยเอา ครับ
ใหม่ทุเรียนไร้หนามนะคะวิธีการคัดต้นทุเรียนทำยังไงรู้ไหมทุเรียนที่จะมาทำทุเรียนไร้หนามเนี่ยนะต้นทุเรียนนั้นจะต้องมีอายุมากกว่าสี่สิบปีขึ้นไป เฮ้ย พี่เบิร์ต ราคาน่าจะแพงนะดอม
หนึ่งต้นจะคัดผลที่ดีที่สุดมาหนึ่งลูกเท่านั้น

แต่จะคัดต้นที่ดีที่สุดมาหนึ่งลูกเท่านั้น
เพื่อเอาไปขายแล้วต้องแก่จัดด้วย
นี่ค่ะก็เลยจะทำให้ได้ทุเรียนรสชาติดี
มีเนื้อละเอียดน้ำน้อยตามแบบฉบับทุเรียนลับแล

ปรากฏว่าโอ้โหตลาดนี้ให้ความสนอกสนใจนะคะ
แต่ไม่ใช่ว่าผลอื่นจะขายไม่ได้นะคะ
ก็ขายได้เหมือนกันแต่อาจจะเป็นเกรดรองลงมาหน่อย

นี่ค่ะทุเรียนไร้หนามที่ลับแหล่อุตรดิษฐ์นะคะ
มีเพื่อนผมอยู่อุตรดิษฐ์เดี๋ยวลองถามมันดู

ได้ยินปิดมือถือแล้ว

ซื้อได้นะไม่ใช่ทุเรียนแบบตกเกรดอะไร
อันนี้คือทุเรียนไร้หนามนะครับ